นี้มาดูเรื่องของความเชื่อ

แต่ก็ต้องย้ำว่าโปรดใช้วิจารณญาณ

คุณผู้ชมเคยได้ยินเรื่องของเมืองลับแลไหมคะ

ถ้าใครหลงเข้าไปในเมืองนี้หรือว่าพื้นที่บริเวณตรงนี้

เป็นเมืองลับแลพื้นที่สักประมาณ
หนึ่งไร่นะคะที่ตำบลบางพระ
อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง

สักไร่หนึ่งเป็นลักษณะเป็นโคกเป็นเนินนะคะ

มีการตั้งสารเจ้าที่เจ้าทางอยู่สามแห่ง

บริเวณนี้คือเมืองลับแหล่

เคยมีคนเดินเข้าไปในนั้น

เมื่อสักครู่เห็นผู้สื่อข่าวเราไปยืนไหว้อยู่ด้วย
เนี่ยสารที่ชาวบ้านเชื่อว่า

ใกล้กับโคนต้นสะดาวนะคะขนาดก็ไม่ใหญ่มาก

มียักษ์มีสัตว์ชนิดต่าง

อกจากนี้ยังมีตุ๊กตารูปปั้นต่าง
ที่แตกแล้วหักแล้วก็ถูกมาทิ้ง

ขณะที่ทีมข่าวของเราสำรวจพื้นที่อยู่

เนี่ยมีผู้หญิงคนนึงถูกผีเข้า

ก่อนหน้านี้เคยเล่าเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูเราทุกวัน
จะจำได้ นี่ก็มีอีกแล้วค่ะ
พอทีมข่าวเราไปมีคนวิ่งมาบอกเลยว่าผู้หญิงคนนึงถูกผีเข้าทีมข่าวเราก็
ไปดูผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่แบบนี้ค่ะ พนมมือใช่หลับตาแล้วก็พูดว่าหนาวสั่นจริงๆแล้วอากาศร้อนนะคะ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่า นี่เหรอฮะคนนี้ใช่ไหมฮะ

ก็ตอบว่าเป็นพ่อปู่ศรีสุโธน

อยากจะสื่อสารกับชาวบ้าน

เพื่อปกปักรักษาทรัพย์สมบัติจำนวนมากเลย

แห่งนี้พ่อปู่ก็บอกด้วยค่ะว่าเปิดเพลงให้ฟังหน่อย
จะได้เต้นไร่รำทีมข่าวเราก็เปิดเพลง
ตอนแรกเปิดเพลงเต่างอย แต่พ่อปู่บอกว่าไม่ถูกใจ
ขอเป็นเพลงบวงสวงพญานาค ทีมข่าวเราก็เปิดให้
พอเปิดปุ๊บพ่อปู่ก็ร่ายรำค่ะ ร่ายรำสักพักหนึ่ง
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยได้ทีขอเลขเด็ดซะเลย ขอเลขเลยค่ะ หนึ่งสองสาม
มันใกล้หวยออกแล้วนี่นะ ใช่แหมทีมข่าวคะก็ขอเลขเด็ดนะคะ
พ่อปู่ที่สิงร่างเขาก็ทำไม้ทำมือบอกนะบอกใบ้เลขให้นะคะ
จริงแล้วต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะว่าอาถรรพ์เมืองลับแลเนี่ย
คือพ่อปู่ที่เข้าสิงร่างนะเขาบอกกับทีมข่าวเราว่าไม่มีหรอก
เนี่ยชาวบ้านที่โดนอะเพราะไปทำไม่ดีเนี่ยค่ะ
แล้วพ่อปู่ก็ออกจากร่างไป เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันอีกทีนะคะ ครับ
ช่วงจังหวะที่คนนี้ค่ะที่ถูกพ่อปู่เข้าสิงร่างนะคะ
ใช้วิจารณญาณนะคะคุณผู้ชมคะลองไปดูค่ะ
พี่เขาเป็นอะไรครับ เขามีมี มีองค์มีร่างอะไร มีภาพ ใครมา ปู ปูมา ปูไหนปูไหน ปูอะไร เห็นหมดเลย
ปิดเม็ดไง ไม่ได้ป่วย สีทุโธ เอามาไงล่ะ
จะมาทำความสะอาดให้ปู่มั่งได้ไหม ได้ใช่ไหมบอกทำเลย
ไม่ทำอะไรทำความสะอาดทำไปเถอะ อ๋อจ้ะ
แต่จะมาลื้อมาคุยไม่ได้ ห้าม ขอเลขเด็ดหน่อย ให้ไปแล้วไง

ทีนี้เมื่อพ่อปู่ศรีสุโธออกจากร่างของผู้หญิงคนนี้นักข่าวแล้วก็ถามอะ

เป็นชาวบ้านระแวกนี้แหละนะฮะรับรู้ถึงสิ่งเล่นลับ
ที่อยู่ในโคกของวัดกาศัยตั้งแต่ที่ยังจำความได้
เพราะว่าในตัวเธอเขาบอกว่ามีองค์ของพ่อปู่นาคาราช
เมื่อวันนี้เดินทางมาถึงก็รู้สึกว่า
พ่อปู่ศรีสุโธต้องการจะสื่อสารกับชาวบ้าน
ก็เลยมาใช้ร่างของเธอแหละเป็นตัวกลางเป็นสื่อกลาง
ขณะนั้นไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้เลย
รู้สึกหนาวสั่นมากทั้งที่อากาศร้อนอบอ้าว
ไปฟังเสียงของเธออีกครั้งหนึ่งนะครับ

รู้แต่บังคับไม่ได้

มาแล้วประมาณนี้
ทีนี้ชาวบ้านนี่ในระแวกใกล้เคียงนักข่าวเราก็ไปถาม

เคยมีชาวบ้านเข้าไปหาอาหาร
แล้วก็ได้หายไปตรงนี้อย่างลึกลับ
แล้วแต่จู่เองก็กลับออกมาแล้วก็บอกว่า

แต่กลับถูกไล่ออกมาเพราะว่าเจ้าเมืองจับได้ว่าพูดโกหก

ทำให้ชาวบ้านก็เชื่อว่าบริเวณดังกล่าวเป็นเมืองลับแลจริง
หากใครหลงเข้าไปจะหายตัวไป
ส่วนชาวบ้านที่เข้าไปในพื้นที่และนำของออกมา
ก็จะพบกับเรื่องของความหลอนหรือว่าสิ่งเล่นลับนั่นเองครับ
ครึ้ม เมื่อก่อนสมัยก่อนมันเป็นป่า แล้วก็นานๆจะมีสักหลังหนึ่ง บ้านไม่มี เขาก็มาอยู่ที่นี่แล้วก็เสร็จแล้วก็ มาที่โคกวัดเนี้ย แล้วก็หายไปเลย หายไปเป็นปี ก็ไม่รู้ว่าไปไหน
พออยู่ปีฝ่าก็โผล่ขึ้นมา ให้คนเห็น
แล้วก็มาเล่าให้เขาฟังว่าที่นี่เป็นเมืองลับแล
โกหกเขามาเขาก็ส่งคืน

คนโง่เขาก็ตกที่สระเนี่ย
นี่ก็ว่าอยู่บนยอดกลุ่มก็หัวเราะคิกคักคิกคักยายตกปลาไม่กลัวไงนะ
แกก็บอกไม่กลัว แล้วก็ได้ไปสามสี่ตัว
แกก็ไปเจ็บแล้วแกก็พูดเข้าว่า
สำรวงไอ้น้อยสำคัญเอาควายไปถอนผมทุกวัน
แกก็เข้ายายคนตกปลาเนี่ย ลูกก็เดี๋ยวจะซื้อใช้
หัวเราะกักกักกักกักงั้นมึงก็ขยืมกูไปกินทั้งหมดสิ
ผลสุดก็สามวันแกก็ตาย
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องขอย้ำคุณผู้ชมแบบนี้ว่า
ทุกครั้งที่ไทยรัฐทีวีนำเสนอเรื่องราวความเชื่อสิ่งเร้นลับอาถรรพ์เนี่ย
ก็ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
เชื่ออย่าลบหลู่นะคะเพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่เขาเชื่อจริง
เรื่องราวอาถรรพ์เหล่านี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปหาคำตอบ
แล้วก็นำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ